คุณผู้ชมคะในสวนยางจริงก็ต้องมียางให้กรีดใช่ไหม
แต่เข้าไปตกใจเลยทำไมอะทำไมเจอลูกนี้

นี่คุณผู้ชม เดินเข้าไปนะแล้วก็ลุ้นไป ด้วยนะ ครับ ลูกอะไรฮะ
ลูกที่เจอลูกอะไรลูกมะพร้าวลูกอะไร
ลูกเกลี้ยงค่ะ ลูกเกลี้ยงเหรอฮะระเบิดเหรอฮะ
ปฏิบัติการเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิด
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนสักประมาณบ่ายสาม
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่บ้านกกดูใต้นะ
รีบนำกำลังเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะ
พอไปถึงนะชาวบ้านก็ชี้จุดที่พบระเบิดเลยว่าน่ะ
อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าพอไปดูอะ
สภาพมันเหมือนกับว่ามันมันมีสนิมขึ้นนะ
เออแต่มันก็ดูเหมือนกับพร้อมใช้งานหรือเปล่านะ
นี่เอายางรถยนต์มาวางครอบเอาไว้ก่อนกันเอาไว้ก่อน
แล้วก็กันชาวบ้านเลยนะห้ามเข้ามาใกล้กับจุดนี้
เอามาทำลายในสวนยาง จังหวะนั้นเป็นยังไง เออ

ระเบิดมาที่กำบัง

แล้ว โอ้โห

แต่ถ้าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาทำลายแบบนี้แล้ว
ระเบิดเองนะ อันตรายมากครับบึ้มขึ้นมา
ใช่ค่ะถามว่าเอ๊ะแล้วเป็นของใครล่ะ

แล้วกลัวความผิดหรือเปล่าเลยเอามาทิ้งไว้แบบนี้

ชาวบ้านไม่ได้ขับรถทับจนมันบุ้มขึ้นมาค่ะ
ไม่งั้นกลายเป็นข่าวเศร้าเลยนะคุณผู้ชม

ดีที่มาเก็บกู้กันได้ก่อนนะฮะ